เมื่อพูดถึงเด็กแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยปิดเทอมใช่ไหมคุณผู้ชมครับ
คลาดสายตาไม่ได้เลยนะเพราะว่าพอเราเนี่ยคลาดสายตาสักนิดนึง
หาลูกหาหลานไม่เจอบางทีงงไปทำอะไรกันอยู่
นี่คืออุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้ผู้ปกครองนั้นดูเอาไว้นะครับ
เหตุเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โลดเฮ็ดเฮ็ดให้มันเสียโลดเป็นอย่างล่ะคะ เอาเลย
ขออีกทีได้ไหมคุณชิสา พังโหลดพังโหลด

พังรถ เอาลื้อของลื้อรถออกมาได้

ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่แถวตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิ
โอ้โหไปถามคนในเหตุการณ์ก็คือคุณยายคล้าย
สั่งสองชั้นยายแกเล่าว่าเด็กติดอยู่ในรถ

กระโปรงหลังนี่ไง เป็นเรื่องแล้วสิครับ
เป็นเรื่องครับแบบนี้เรื่องของเรื่องเนี่ย
พ่อของเด็กชายทั้งสองคนคือเด็กกับเขาไปติดคนเดียวนะ
แต่ว่ามีลูกกว่าสองคนทิ้งไว้ให้ยายดูแล
เขาออกไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ คือมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถ
รถคันนี้มาจอดเอาไว้จากลูกค้าเขาจะกำลังจะซ่อมรถคันนี้
แต่ยังไม่ทันได้ซ่อมจอดทิ้งเอาไว้ก่อน
พ่อไปทำธุระที่กรุงเทพ ทิ้งรถคันนี้เอาไว้
ล็อกประตูไว้เรียบร้อยแล้วนะเอากุญแจไปด้วย
ทีนี้ล่ะครับเด็กสองคนเนี่ยก็คือเจ้าหลานชายคนโตอายุเก้าขวบ
บอกให้น้องอายุหกขวบ ไปเล่นกัน

แล้วก็บอกให้น้องอายุหกขวบว่าเอาไงดีน้องเราจะซ่อนตรงไหนดี
พี่แนะนำให้ไปซ่อนตรงกระโปรงท้ายรถรับรองไม่มีใครเจอ

นั่นแหละครับไม่มีใครเจอจริงฮะ

เกมจบลงไอ้ตัวพี่นึกขึ้นได้เอาน้องมันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่

โอ้โหก็ พับฝากระโปรงลงไปแล้วอะ

คือข้างในเปิดไม่ได้ต้องให้คนข้างนอกช่วยเท่านั้น

ชาวบ้านก็แห่กันมาสิครับเพราะเด็กไปบอกให้มาช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ติดอยู่นี่ นี่นี่นี่ นี่คือวิธีการสื่อสารกันนะ

เนี่ยก็โผล่นิ้วมาโอเคครับแต่อยากออกไปแล้วครับ
แล้วข้างในมันมีอากาศเท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ
นั่นสิครับเป็นช่วงนาทีฉุกเฉินจริงนะครับ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันงัดช่วยกันแงะ
สุดท้ายทำยังไง ก็ เข้าไปตรง ด้านหลัง ยังไงคะ
ด้านหลังมันจะมีเบาะใช่ไหม เนี่ย เอาน้อง ออกมาทางด้านเนี้ย ใช่ แล้ว พับเบาะอ๋
เพราะไอ้ฝากระโปรงหลังมันเปิดไม่ได้
ต้องแงะต้องตัดเบาะกันเลยทีเดียว
ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก โอ้ยแล้วเด็ก เอาเบาะออก

หกขวบเองน้องใบตองคุณ ชิสา นั่นน่ะ สิครับ แล้วเนี่ยนะยายเขาบอกอีกนะว่าดูสิตัวเท่านี้ยังไม่ถึง เอว อะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเออยังไม่รู้ เดียง สาอะไรเลย
โชคดีนะวันนั้นวันที่เกิดเหตุมันมีฝนตกลงมาบ้าง
มันฟ้ามันครึ้มอากาศไม่ร้อนมากเท่าไหร่
ไม่เหมือนวันก่อนหน้านี้ที่ร้อนแบบเปรี้ยง
คุณคิดดูแล้วกันถ้าเด็กอยู่ติดท้ายฝากระโปรงแบบนี้
ในวันที่อากาศร้อนจัดแล้วก็ยุ่งเลยนะ
คงจะร้อนอบเลยนะคะ ใช่ค่ะเราต้องบอกว่าน้องเขาโชคดีนะ
ที่พี่ชายรู้ว่าอยู่ในนั้นเขาเล่นคนเดียว
อยู่หนีไปซ่อนคนเดียวไม่มีใครรู้อยู่ไหน
อันนี้โอ้โหหนักเลยนะครับ ค่ะนี่ก็ต้องเตือนกันแบบนี้เนอะ ใช่ครับที่มาเล่าให้ฟังแบบนี้ก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ
ปิดเทอมแบบนี้ดูแลลูกหลานให้ดี
ใช่อย่าให้คลาดสายตาเลยนิดเดียวเท่านั้นแค่
วินาทีนะคุณผู้ชมเรานำเสนอกันบ่อยมากเลยนะคะ